อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของการขับรถเหมือนกัน
เป็นคลิปที่แบบโอ้โหไม่รู้หัวใจทำด้วยอะไรนะ
รถกระบะขับไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่นำซ้ำถอยกลับมาหวังจะเหยียบทับไปอีก
แล้วพอทีนี้เขาก็ไปแจ้งจำรวจ
ไม่รับแจ้งบอกว่าไม่ได้เป็นเหตุซึ่งหน้า

เขาเลยมาเอาคลิปมาโพสต์ให้ทุกคนช่วยดูว่า

เดี๋ยวนะตำรวจที่บอกว่าไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้า
จับฉลากมาได้หรือว่าสอบได้ค่ะ

เออไม่ใช่มาอ้างว่าซึ่งหน้าไม่ซึ่งหน้าปะโถ
เขาก็เลยบอกช่วยดูคลิปกันหน่อยดูสิเนี่ย

แล้วยังลงมาจากรถมาตามเขาอีกนะ
ถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยปรีออกมา

อันนี้ถอยกลับมาจะเหยียบเขาอีกนะนะฮะ
คือเป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรามคำแหงห้าสิบแปด
ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นก็แค่เหตุการณ์รถกระบะ

มาขอโทษหรือมาเคลียร์ประกันอะไรก็ตามที
แต่ว่าพอชนแล้วกระบะไม่หยุด

คือถ้าเกิดว่าตามกระบวนการพิสูจน์ให้ได้
ว่าแบบนี้นี่คือพยายามฆ่าเลยนะ

ก็คืออย่างน้อยคุณโดนก็คือชนแล้วหนี

แต่ถ้าคุณถอยออกมาพฤติการของคุณเนี่ยคือ
ตั้งใจนะคะตั้งใจนะคะ

เขาก็กระโดดทิ้งรถเลยแบบจะมาทับเราเหรออย่างนี้ฮะ
ก็เลยปล่อยให้รถกระบะมันถอยมาชนซะอย่างนั้นแหละ

ก่อนจะวิ่งไปตั้งหลักอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ขณะที่คนขับกระบะก็หยุดรถ
เดินลงมาปรีเข้ามามีปากเสียงกันอีกนะ
ไปว่าเขาอีกกับคู่กรณีท่ามกลางผู้หญิง
อยู่ในเหตุการณ์สองสามคนเป็นพยาน
คอยพยายามกันไม่ให้สองคนนี้ทะเลาะกัน

แล้วคลิปถูกตัดลงเท่านี้นะครับ

พอเกิดเหตุก็เห็นตามในคลิปนี้แล้ว
เอาเหตุการณ์นี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าเป็นความผิดไม่ซึ่งหน้า
แล้วก็มันก็สร้างความแคลงใจให้กับเธอว่า
ต้องรอให้รถกระบะเหยียบจนบาดเจ็บ

อันนี้มันเป็นเพียงคลิปบางส่วนของเหตุการณ์เท่านั้น

ทั้งสองคนเขารู้จักกันไหม

ก่อนที่จะมาถอยรถชนกันแบบนี้
แล้วก็โพสต์ต้นทางของเจ้าของเฟซบุ๊ค

ขณะที่ไปแจ้งความเนี่ยมีการนำคลิปนี้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ

เพราะคนขับจงใจจะถอยมาทับ
ถอยมาชนรถมอเตอร์ไซค์จริง
อันนี้น่าจะซึ่งหน้าถ้าเกิดเห็นคลิปแบบนี้

คุณต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน

ใครถูกใครผิดเดี๋ยวไปว่ากัน